ก็เลยอยากจะทบทวนว่าอันนี้แหละ

คุณส่งไลน์เข้ามาทักทายกับเช้าสดใสกันหน่อยนะฮะ ใช่แล้วค่ะ เพราะ
โดยเฉพาะคนที่ตื่นมาแล้วสดใส
จากการใส่บาทเนี่ย ส่งมาพูดคุยกันหน่อย ครับ

ข่าวเช้าสดใสไทยรัฐทีวีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
บอรุณสวัสดิ์เขามีความสดใสทั้งวันนะครับ
สวัสดีข่าวสดใสวันพฤหัสสองสอค่ะ
แฟนรายการประจำเลยรักจริงเลย
ขอบคุณมากค่ะ

ชาวบ้านที่อ่างทองชื่นชมสองพี่น้องนะครับ
ที่เขาอาสาในการไปเดินตามบินทบาทนะครับ

แล้วก็ลูกศิษย์วัดเจ็บขาพอดีเพราะอุบัติเหตุนะครับ
น้องชายวัยหกขวบนะครับเป็นชาวตำบลราชสถิต
ราชสถิตนะฮะอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
ตื่นกันแต่เช้าเหมือนเราเลยนะฮะ

เดินตามพระสนปัญญาวโรวัย เจ็ดสิบเก้า ปี
พระลูกวัดวงภาสนาบรามนะครับ

ตามถนนสายต่างในหมู่บ้านแบบนี้แหละคุณ

ประกอบกับลูกศิษย์วัดประสบอุบัติเหตุขาเจ็บ
ทีนี้ใครจะมาเดินตามพระล่ะ
ลูกศิษย์ก็ไม่มีพระท่านก็อาภาษณ์นะครับ
สองพี่น้องจึงอาสาเป็นสิทธิ์วัดคอยช่วยเหลือ

กว่าลูกศิษย์ตัวจริงเขาจะหายจากอาการบาดเจ็บนะครับ
ด้านของคุณแม่ของเด็กก็คือคุณแม่มณฑิราบอกว่า
น้องเอิญสงสารหลวงตาที่ต้องออกบินทบาทด้วยความลำบาก
เพราะอาภาษณ์หน้ามืดเป็นลมบ่อยครั้ง
ประกอบกับน้องเอิญตื่นแต่เช้าอยู่แล้ว
ขออาสาเป็นลูกศิษย์วัดชั่วคราวซะเลย
ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลหลวงตาจนกว่าจะบินทบาทเสร็จนะครับ
ขณะที่คุณพ่อของเด็กคือคุณพ่อพุทธิพงศ์บอกว่า
ครอบครัวผูกพันกับหลวงตาเป็นอย่างมาก
เพราะในสมัยเด็กฐานะยากจนมาก

ผูกพันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
เมื่อหลวงตาอาภาษณ์ลูกทั้งสองคนก็ได้อาสาไปเป็นสิทธิ์วัด
นับเป็นความภูมิใจของครอบครัวด้วยนะ

ต่างชื่นชมในความน่ารักของสองพี่น้อง
ที่มีน้ำใจอดทนและเสียสละเวลาส่วนตัว
หลวงตาในยามยากด้วยครับ

แต่ผมไปทำหน้าที่ในการเป็นสิทธิ์วัด
เดินตามพระออกบิณฑบาตทุกเช้าเป็นเวลาหนึ่ง

เรารับของจากพระท่านแล้วเอาไปจัดเตรียมแล้ว
มาถึงวัดก็กวาดลานวัดทำทุกอย่างเหมือนเด็กวัดเลยในตอนเช้าแบบนี้
ก่อนมาทำงานแต่ก่อนทำงานสายหน่อยสักแปดโมงสบายใจ
ไม่น่าล่ะคุณผ่องแพ่ว มากๆใช้ คำดีไหม อื้อ ฮือ
ดีนะครับก็ถือว่าเป็นการทำความดีนะฮะทำได้ทุกแบบทุกเพศทุกวัยด้วย